อีกหนึ่งปัญหาก็คือลักลอบค้าไม้
ขนส่งไม้ห่วงห้ามจากไทยผ่านไปยังประเทศต่างๆนะครับ
ปีที่ผ่านมาขบวนการเหล่านี้กระทำการอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็มีมูลค่าความเสียหายเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน
ทำให้ล่าสุดนี้ครับกรมศุลกากรนั้น
เตรียมที่จะใช้ระบบแบบใหม่คือการซีลแบบอิเล็กทรอนิกส์
เป็นอย่างไร จะนำมาใช้แทนการซีลแบบเก่าคือซีลแบบตะกั่วนะครับ
นายวิศนุวัชราวนิชผู้อำนวยการส่วนควบคุมทางศุลกากร
สำนักงานศุลกากรท่าเรือแหลมชะบังจังหวัดชนบุรีนั้นบอกว่า
ปีที่ผ่านมาครับขบวนการลักลอบค้าไม้ข้ามชาติ
ใช้วิธีการสำแดงเอกสารเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้
และสอดไส้ไม้แปรรูปผสมเข้าไปด้วย
แต่ในช่วงระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมานั้น
เจ้าหน้าที่เริ่มรู้เท่าทันและคุมเข้มมากยิ่งขึ้น
กลุ่มขบวนการมอดไม้ต่างก็เปลี่ยนวิธีการขนไม้ครับ
เป็นใช้วิธีสำแดงเอกสารผ่านแดน
จากประเทศลาวเข้ามายังประเทศไทย
และจะส่งออกไปยังประเทศที่ สาม
เนื่องจากเจ้าหน้าที่ไม่สามารถจะเปิดตรวจสินค้าภายในได้ระหว่างทาง
โดยจะเปิดได้นั้นก็ต่อเมื่อสงสัยว่ามีของผิดกฎหมาย
และต้องมีเจ้าหน้าที่ศุลกากรป่าไม้ตำรวจเจ้าของสินค้า
เจ้าหน้าที่สถานทูตลาวประจำประเทศไทย ร่วมกันตรวจสอบครับ
ข้อมูลนั้นระบุว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงปัจจุบัน
เจ้าหน้าที่ศุลกากรแหลมชะบัง ตรวจยึดไม้ห่วงห้ามได้กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตู้คอนเทนเนอร์
เป็นไม้พยุง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตู้จำนวนกว่า สองหมื่นห้าพัน ท่อน
เป็นไม้ประดู่ สิบสาม ตู้กว่า สี่ร้อยเก้าสิบ ท่อน
และอีกกว่า สามพันสี่ร้อย แผ่น
ไม้สักจำนวนหนึ่งตู้กว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ แผ่นนะครับ
นี่คือสถิติการจับไม้ห่วงห้ามได้ในช่วงที่ผ่านมา
ทำให้ในอนาคตครับ กรมศุลกากรก็เตรียมนำระบบซีลอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาปิดล็อกตู้คอนเทนเนอร์ทดแทนซีลแบบตะกั่ว
ติดตามรถขนส่งสินค้าได้ตั้งแต่ปลายทางจนถึงท่าเรือแหลมชะบัง
โดยจะนำร่องใช้กับรถขนส่งสินค้าผ่านแดน ปิดช่องโหว่ช่องว่างในการลักลอบนำสิ่งผิดกฎหมายจากประเทศไทย
เพื่อจะส่งออกไปยังประเทศที่สามนะครับ